ใครไปทำบุญที่ไหนขอพงขอพรกันไป
ถ้าได้ตามที่ขอเอาไว้ก็ต้องไปแก้บงแก้บนถูกไหม ใช่ พลาดนะแบบ
มีหลายวิธีนะครับที่เขาไปแก้บนกันก็มีลิกงลิเกบ้างเล่นละคง
เล่นละครไปรำถวายหรือว่าวิ่งแก้บนก็มี ก็ได้ด้วย
แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่จังหวัดอ่างทองโอ้โหวิธีการแก้บนของเขาไม่เหมือนใคร
แต่จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
โอ้นี่ที่ราชดำเนินหรือลุมพินีเนี่ย

ทำอะไรกัน

นี่ครับ ไม่ใช่ เวทีมวยนะทั้งสองท่านต่อยมวยทำไม
แต่ว่าเป็นการแก้บนของวัดสุธาดลนะครับ
ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ

เขาว่าแบบนั้นนั่นก็คือหลวงพ่อทอง
เป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดสุธาดลนะครับ
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านในชุมชนมามากกว่าร้อยปี
ใครมาขอพรแล้วบนบานสารกล่าว
แล้วก็ได้ผลไปด้วยเนี่ยนะ
ได้ตามที่ขอไปจะต้องมาแก้บนด้วยการชกมวยหญิง
แบบนี้ครับพรนั้นก็จะสมหวังทุกประการ
เขาว่ากันอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการแก้บนแบบนี้
เขาทำกันจนเป็นประเพณีแล้วนะครับ
วิธีการแก้บนแบบนี้บอกหน่อยแล้วกันว่า
เขามีวิธีการกฎกติกามารยาทอย่างไร
ก็จะให้ผู้หญิงนี่แหละมารวมตัวกัน
แบ่งฝ่ายกันเลย ค่ะน้ำเงินแดง

โอ้โหแต่ไม่ได้รุมใช่ไหมเป็นคู่ไปนะ

แล้วก็ทำท่าไหว้ครู
แล้วก็อีแอนี่คุกวงในตีเข่าตี
นัวอย่างนี้แหละคุณผู้ชมครับ

บางคนอินจัดมาสิมาสิมามา

ไม่มี เขาสนุกสนานแก้เคล็ดแก้
แต่ละคนก็มีความสนุกสนานมีรอยยิ้มนะคุณนะ
บรรยากาศยังดูกันไม่เต็มที่ใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูว่าเขาแก้บนแล้วบรรยากาศมันสนุกคึกคักขนาดไหนครับ
ก็เลยก็เป็นไปตามคำขอครับก็เลยมาแก้บน

ทุกอย่างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
การเจ็บป่วย เรื่องอุบัติเหตุ เรื่อง ไล่ทหาร คือคนที่มีความทุกข์น่ะ จะมาหาหลวงพ่อ มาบอกหลวงพ่อมาบนมาบน ส่วนมาก
ที่บนน่ะใช้ใช้ใช้บนเรื่องการชกมวยค่ะ เราใช้ผู้หญิง
อ่านี่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นั่นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแก้บนที่แปลกใหม่นะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับเอาใครที่เรียกได้ว่ามีความทุกข์อยู่ในใจ
ไปลองขอพรดูนะครับลองขอพรหลวงพ่อนะครับ
อยู่ที่วัดสุธาดลตะบนบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองไปกันได้นะ
แล้วก็ลองดูแล้วกันใครที่เคยไปขอพรมาแล้ว
มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะครับว่าได้ดังที่สมใจปรารถนา
แล้วก็ได้ไปแก้บนมาหรือเปล่านะ